จากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการสร้างรายได้กันหน่อย
ใครที่ชอบปลูกต้นไม้ก็น่าจะสนใจ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม้ดัดไม้เลื้อยที่เขาเรียกว่าต้นบอนไซค์
โอ้โหปัจจุบันนี้นะครับนี่ที่ราชบุรีเขาเอาต้นมะขามเนี่ย
ดัดให้เป็นไม้ที่มันมีกิ่งก้านสาขาที่มันสวยงามคล้ายกับบอนไซค์
แล้วก็เอาไปขายเนี่ยนะโอ้โหบางรายขายได้เป็นหมื่น
หรือว่ามากกว่านั้นเป็นแสนก็มี โอ้จากต้นมะขามเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับที่ตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ
เขาบอกว่านำต้นมะขามเนี่ยนำมาตั้งแต่ต้นนี่เป็นต้นกล้าเลยนะ
เพาะเลี้ยงตั้งแต่ยังต้นเล็กแล้วเอามาใส่ในกระถาง
ใส่ก้อนหินลงไปด้วยเพื่อให้รากมันเกาะให้เป็นไม้ดัด
วิธีการเลี้ยงดูนะครับต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนาน
คือมันก็ต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรกว่าจะได้กิ่งก้านสาขาที่มันแบบถูกอกถูกใจ
แล้วก็เป็นรูปแบบที่มันสวยงามแบบนี้นะครับ
เริ่มแรกนะครับก็จะเลี้ยงเพื่อความสวยงามก่อนตอนแรกนะครับ
ตอนนี้ก็กลายเป็นไม้ดัดที่มันสร้างรายได้เป็นอย่างดี
แล้วก็ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนที่เลี้ยงบอนไซค์หรือว่าไม้ดัดนี่แหละครับ
เพราะว่าข้อดีของต้นมะขามนี่นะ กิ่งก้านมันจะมีลักษณะที่เหนียวไม่หักง่ายครับ เป็นยังไง
ฟอร์มทรงเนี่ยจะเป็นพุ่มที่สวยงามใครที่ชอบนะครับก็ไปศึกษาหาความรู้กันได้และ
สำคัญต้นมะขามนี่มีราคาที่ถือว่าค่อนข้างแพงอยู่พอสมควรนะครับ
บางต้นเนี่ยดัดได้รูปทรงสวยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังขายทีได้เป็นหมื่นเลยนะ
หรือว่าถ้าสวยกว่านั้นเป็นแสนเป็นแสนก็มีเหมือนกันนะครับ
งานนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามครับนายธเนศสมทรัพย์ประธานชมรมบอนไซเขาแรงจังหวัดราชบุรี
ก็บอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะสร้างศูนย์เรียนรู้ที่ตะบนเขาแรงขึ้น
เนื่องจากเป็นพื้นที่แถบนี้มีการเพาะเลี้ยงบอนไซค์กันเป็นจำนวนมาก
ผู้ที่สนใจนะครับก็เข้าไปนี่เลยในเฟซบุ๊คครับ
เสิร์ชคำว่าบอนไซเขาแรงราชบุรี
ก็จะเจอทั้งรูปภาพรวมไปถึงข้อมูล

เผื่อว่าจะเลี้ยงบอนไซแบบว่าเพาะต้นกล้าจากต้นมะขามเนี่ยนะครับ

แล้วต้นบอนไซค์ที่ทำมาจากต้นมะขามเนี่ยสังเกตว่าใบมันสวยมากเลยนะ
คือมันเล็กค่ะเวลามันเกาะเกี่ยวกันมันก็มีความสวยงามมีความละเอียด
เมื่อกี้เห็นดอกมันออกมาส้มแดงมันสวยอีกแบบหนึ่งเลย
เห็นใบแบบนี้แล้วน่าไปต้มยำทำแกงนะ